จังหวัดตรังนะครับมีหนุ่มวัยรุ่นวัยสิบเก้าคือนิสัยดี
ชาวบ้านบอกคนนี้เป็นเด็กดีนะครับ
ปรากฏว่าพาเด็กสามคนไปว่ายน้ำ
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งจมน้ำลงไป
ตัวเองรีบกระโดดลงน้ำไปช่วยเด็ก
แต่ช่วยเด็กขึ้นมาได้นะแต่ท้ายที่สุดตัวเองจมน้ำเองนะครับ
เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมูลที่กุศลสถานตรัง
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงช่วยกันงมนำร่างของผู้ตาย
ขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำบ้านพรุพลูเถื่อน
ภายในซอยถนนควนตอพรุภูเถื่อนหมู่๒
ตำบลนายงใต้อำเภอเมืองตรังนะครับ
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายขันติโยธารักษ์อายุ สิบเก้า ปี
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมของอู่ธวัฒน์การชั่ง

สภาพศพก็มีเลือดไหลออกมาจากหูจำนวนมากด้วยนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านและผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายมีนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนในชุมชน
ช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอเป็นที่รักของชาวบ้านเขานะฮะ
และทุกวันก็จะไปทำงานจะใช้รถจักรยานนะ
ปั่นจักรยานไปกลับที่ทำงานกับบ้านกว่า สิบ กิโลเมตร
เป็นคนขยันขันแข็งนะครับ
ส่วนเมื่อวานี้เป็นวันหยุดใช่ไหมวันอาทิตย์นะฮะก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายได้ไปที่บริเวณแอ่งน้ำ
พร้อมกับเด็กชายหญิงอายุประมาณ แปดถึงสิบ ปีที่รู้จักกัน
และเด็กทั้งหมดก็ไปว่ายน้ำคลายร้อนกัน

ใดนั้นเด็กน้อยหนึ่งในสามคนได้เกิดจมน้ำ
ผู้ตายจึงได้กระโดดลงไปช่วยพร้อมทั้งพยุงขึ้นมาจนรอดชีวิต
แต่ตัวเองพลาดท่าตกลงน้ำแล้วก็จมหายไป
ประกอบกับว่าผู้ตายว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยแข็งไง
แต่พยายามไปช่วยเด็กขึ้นมาแล้ว

ปรากฏว่าจมน้ำจนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ

เวรสรุปว่าผู้ตายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ

ทำให้มีเลือดไหลออกมาจากหูจำนวนมาก
เนื่องจากแรงดันของน้ำที่มีความกดดันอย่างรุนแรง
แล้วก็เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงครับ
ส่วนญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็จะนำศพไปประกอบพิธีการทางศาสนา
แต่ว่าญาติเสียใจเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดี

ผู้เสียชีวิตมีน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดนะครับ